พาคุณผู้ชมมาติดตามข่าวสารกันอย่างต่อเนื่องนะคะ

สำหรับใครที่ชอบดื่มอาหารเสริมเป็นประจำ
อาจจะได้รับอันตรายจนถึงชีวิตได้นะคะ
เหมือนกับหญิงวัยห้าสิบปีคนนี้
ตอนนี้นะคะเสียชีวิตกระทันหัน
หลังจากที่มีการดื่มอาหารเสริมต่อเนื่องกันกว่าครึ่งปี
หลังจากเสียชีวิตไปแล้วแพทย์ได้ทำการผ่าชนสูตรศพ
พบว่าเลือดออกมากในระบบทางเดินอาหาร

ลูกสาวเองก็ยังติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของแม่เหมือนกัน
ว่ามาจากปมอาหารเสริมสาหร่ายแดงหรือเปล่า
เพราะว่าแม่เนี่ยดื่มต่อเนื่องมานานกว่าครึ่งปีนะคะ
และภาพที่เห็นนี้เป็นบรรยากาศที่วัดสันติวัฒนาราม
จังหวัดนครนายกช่วงค่ำที่ผ่านมา
ญาติก็มีการจัดพิธีสวดอภิษฐรรมศพนางนันทาพันศิษย์
แม่บ้านวัยห้าสิบปีเป็นคืนแรก
หลังรับศพกลับจากโรงพยาบาลนครนายก
ซึ่งนางนันทาเสียชีวิตกระทันหัน
หลังถูกพบนอนหมดสติอยู่ภายในบ้านของนายจ้าง
ซึ่งเปิดเป็นโรงงานผลไม้ดองเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
นางสาวเยาวนุษย์พันศิษย์ลูกสาวของนางนันทาบอกว่า
ไม่แน่ใจสาเหตุการเสียชีวิตของแม่
ว่าจะเกี่ยวข้องกับอาหารเสริมหรือไม่
โดยแม่มีโรคประจำตัวคือลิ้นหัวใจรั่ว
เคยผ่าตัดมาแล้วนะคะเมื่อปีก่อน
เมื่อหกเดือนที่ผ่านมาแม่ก็ซื้อผลิตภัณฑ์อาหารเสริมน้ำสาหร่ายแดงมาดื่ม
โดยบอกว่าดื่มแล้วจะรู้สึกดีร่างกายสดชื่น

ล่าสุดหลังจากแพทย์ได้มีการผ่าชนะสูตรศพหลังเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
ผลออกมาพบว่าเลือดออกมากในกระเพาะและลำไส้
ว่าน่าจะมาจากการได้รับสารพิษ
แต่ว่าแพทย์ก็ยังไม่ได้ระบุว่าเป็นสารพิษชนิดใด
นางสาวเยาวนุชบอกอีกว่า
หลังจากแม่เสียชีวิตตัวแทนจำหน่ายอาหารเสริมน้ำสาหร่ายแดงเนี่ยก็มาร่วมงานศพด้วย
นำพวงหลีดมามอบให้แล้วก็เงินสดอีกหนึ่งหมื่นบาท
หลังจากนี้นะคะตัวเธอตั้งใจว่าจะเดินหน้าหาความจริงต่อไป
เพื่อจะได้รู้สาเหตุการเสียชีวิตของแม่
ว่าที่จริงแล้วเนี่ยมาจากสาเหตุอะไรกันแน่นะคะ